ร้องได้ให้ล้าน

แววลูกสาวตะแหวง

เชิญมาจ้างได้
แต่งานบวชหน้าไกล
ถ้าจ้างฉันไปรับรองว่าไม่ขาดทุน
เก่งอีกแล้ว

เคยร้องมาแล้วมั้งอย่างนี้

ร้องได้ดีมากเหมือนกับเคยร้องมาแล้วประมาณสิบครั้ง

แล้วมันมีท่อนแรปท่อนอะไรพูดแล้วได้หมดเลย
ใครเข้าก็เชิญก็จ้าง

ใครจ้างฉันก็ไป

ลุ้นไปจนถึงหนึ่งแสนหรือสองแสนกันได้เลยนะครับ

เพลงนี้เป็นเพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท
น้องน้ำเพชรร้องได้
หรือว่าร้องผิดครับ
ร้อง
ร้องได้ครับ
เก่งจริงนะครับขนาดไม่เคยร้องมาก่อนเลยนะครับ
ร้องได้แบบนี้ค่ะเพลงเป้าหมายนะคะที่ตั้งใจไว้ว่าอยากได้เงินจำนวนนี้เหลือเกิน
และตอนนี้ได้แล้วค่ะรับแล้ว แปดหมื่น บาท
จากเพลงของคุณพิมยาดาสาวสุพรรณหวานแหวว

นะฮะแล้วก็เป็นเพลงเหน่ออีกเพลงหนึ่งนะครับ
น้ำเพชรนี่เก่งจริงเพลงอะไรมาได้หมด
คุณแม่คะเป็นไงบ้างดีใจไหม

รีดผ้ากว่าจะได้แปดหมื่นนี่ผ่านเวลามาเกือบทั้งชีวิตยังไม่มีเงินเก็บเท่านี้เลยนะคุณแม่นะ
อยากพูดอะไรกับลูกสาวคนนี้บ้างคุณแม่คะ

แม่อายุเท่านี้แม่ยังหาไม่ได้เลย
ชาติที่แล้วแม่สร้างอะไรไว้ก็ไม่รู้

พระประธานไอ้แม่มาเจอเด็กคนนี้ได้ช่วยแม่บรรปลายชีวิต

ได้อุปถัมภ์ซึ่งกันและกันค่ะคุณแม่ ใช่ค่ะ
แม่ก็ช่วยอุปถัมภ์น้องและตอนนี้น้องก็ช่วยกันอุปถัมภ์แม่ใช่ค่ะ
มีความสุขแล้วนะคะคุณแม่นะชื่นใจแล้วนะแม่นะ
ตอนนี้ดีใจค่ะดีใจทั้งน้ำตาค่ะ
เอาล่ะวันนี้ชื่นใจนะคะแต่ว่าเวลาหมดแล้วเกมยังไม่จบค่ะ
ยังครับเพราะว่ายังไม่ร้องผิดและยังไม่หยุดนะครับ
เพลงหน้านี่หนึ่งแสนบาทแล้วนะครับนั่นก็คือเพลงที่หก
ก็ต้องมาติดตามเป็นกำลังใจน้องน้ำเพชรกันใหม่นะครับ
ซิว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนกับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเรา
อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมสิบแปดนาฬิกานะครับสิบแปดนาฬิกาหลังเคารพทงชาติแล้วนะครับ
ทั้งสองวันเลยนะครับวันเสาร์และวันอาทิตย์
จากรายการของเราค่ะอย่าเพิ่งย้ายช่องไปไหนนะคะ
มีอีกรายการหนึ่งที่น่าดูมากเลยค่ะ
พี่เอชายามิชัยรออยู่กับรายการเกมต่อชีวิตค่ะ
กว่าจะพบกันใหม่นะครับวันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ
วันนี้หนูได้ทำตามเป้าหมายแล้วค่ะ ในเมื่อโอกาสยังอยู่ในมือหนู หนูจะทำให้เต็มที่เลยค่ะ
การที่จะรับเด็กมาเนี่ยไม่ใช่ว่าพ่อแม่ยกให้แล้วจบ
ตายายต้องรับรู้ผู้ใหญ่บ้านต้องมารับรองว่า
คุณแม่นี่พร้อมที่จะเลี้ยงเด็กได้
ต้องมีคนสิบเอ็ดคนทั้งฝั่งเขาฝั่งเราพยาน
เพื่อรับรู้จึงเสร็จขบวนการ
ทั้งหมดใช้เวลากี่ปีคะคุณแม่
ก็สองปีปีที่สามถึงจะสำเร็จ
งั้นถามน้ำเพชรดีกว่าแม่ทุบตีน้ำเพชรไหม

แม่ดุด่าน้ำเพชรด้วยคำแรงไหม

มีความสุขมากเลยค่ะ

เป็นคุณครู ค่ะ อยากมอบความรู้ให้กับคนอื่นเหรอ

งั้นถามน้ำเพชรก่อนว่าเรียนเก่งไหม
เรียนได้เกรดเฉลี่ย สามจุดแปดหก ค่ะ เนิ่นนานให้เราเดินตามฝันจากมันมาไกล